ปัจจุบันมีการติดตั้งโซล่ารูฟ
ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น
โดยในธุรกิจที่ใช้ไฟฟ้ากันมาก
เพราะถือว่าเป็นการลงทุนที่มีผลตอบแทนที่ชัดเจน
แล้วก็มีแผนที่จะติดตั้งโซล่ารูฟ
บนหลังคาบนพื้นที่รวม๑ล้านตารางเมตร

จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
แผงโซลารูฟ สองพันแปดสิบ แผง

สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หกร้อยสี่สิบสี่ กิโลวัตต์
ไฟฟ้าที่ได้จะถูกนำมาใช้ภายในอาคาร
ทดแทนการซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ร้อยละยี่สิบ
การติดตั้งโซลารูฟไว้ที่หลังคา
ยังช่วยป้องกันแสงแดดที่จะมากระทบอาคาร

และลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ
ซึ่งปีนี้ติดตั้งในสาขาและศูนย์กระจายสินค้ารวม สิบสาม แห่ง
ใช้งบลงทุน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ผลิตกระแสไฟฟ้ารวมได้ สิบ เมกะวัตต์
ประหยัดค่าไฟฟ้าได้ปีละ ห้าสิบหก ล้านบาท
และยังมีแผนลงทุนเพิ่ม
รวมแล้วทั้งหมดประมาณ หนึ่ง ล้านตารางเมตรนะครับ
หรือสามารถผลิตไฟฟ้าได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์นะครับ
ในปีนี้เนี่ยเราลงทุนไป สิบ เมกะวัตต์
ซึ่งในปีหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าที่จะลงทุนอีก ยี่สิบ เมกะวัตต์
ซึ่งก็รวมเป็นทั้งหมด สามสิบ เมกะวัตต์นะครับ
ใช้พื้นที่หลังคารวม หนึ่ง ล้านตารางเมตร
ซึ่งการใช้พลังงานทางเลือกอย่างแสงอาทิตย์
อดคล้องกับนโยบายของบริษัท
ที่ตั้งเป้าลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงครึ่งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
และสอดคล้องกับแผนนโยบายของกระทรวงพลังงาน
ที่ตั้งเป้าหมายผลักดันการติดตั้งโซลารูป หกพัน เมกะวัตต์

จากปัจจุบันติดตั้งแล้ว สองพัน เมกะวัตต์
ระบบโซล่ารูฟนี้ในอนาคตก็จะมีราคาถูกลงไปเรื่อยๆ
ปัจจุบันนี้ถ้ามีเงินงบประมาณประมาณ สองแสน บาท
ก็สามารถติดตั้งได้ประมาณ ห้า กิโลวัตต์นะครับ
ไฟฟ้าที่ผลิตได้นั้นนะครับก็จะมีความคุ้มค่าต่อการลงทุนแน่นอน
การติดตั้งโซลารูฟถือเป็นการลงทุนระยะยาว
โดยมีระยะเวลาคืนทุน เจ็ด ปี
จากนั้นในช่วงปีที่ แปดถึงสิบห้า มีผลตอบแทนการลงทุนร้อยละ
ซึ่งผู้ผลิตแผงโซลาเซลเชื่อว่า
อีกไม่เกิน สิบ ปี โซลารูฟจะได้รับความนิยม
และเกิดการใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน